อันนี้คุณผู้ชมดูข่าวนี้อะไรเนี่ยนี่มันพล็อตเรื่องเดิม
ตัวละครเดิมเรื่องราวเกี่ยวกับการเมาแล้วก็ขี่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปน่าจะสักหลายเดือนก่อนนะ
กรณีคุณลุงคนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นี่

ใส่เสื้อลายดอกสีเหลืองเลยแว้นเลย
แล้วก็ทีนี้มีคนขับรถตามเขาก็ด้วยความเป็นห่วงก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเดี๋ยวดูนะไปติดไฟแดงด้วยกันก็ถามโอ้โหลุง ลุงซ่าจังเลย
แล้วก็ลุงดื่มเหล้ามาหรือเปล่าเหล้าขาวเนี่ยกลิ่นฟุ้งเลย
ลุงนะหยิบเหล้าขาวมาดื่มให้ดูเลย
คือเอาแก้วมาโชว์อย่างนี้เลยเหรอ
เอาแก้วมาโชว์เลยแล้วก็ทำท่าบอกโอ้มันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างนี้
โหคุณนี่คือคลิปเก่าใช่ไหมล่าสุดอย่างที่ดิฉันบอกว่าพล็อตเรื่องเดิมตัวละครเดิม
คุณลุงคนนี้นี่แหละค่ะก่อเหตุอีกแล้วทำพฤติกรรมเหมือนเดิมแต่คราวนี้
เป็นอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่าไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นเขา
เนี่ยอันนี้ให้ดูคลิปเก่าแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนล่าสุดที่คุณลุงไปก่อเหตุอีกแต่ใช้คำว่าเมื่อคืนเนี่ยเกมแล้วนะ
ไปดูอันใหม่เลยดีกว่าอันเก่าเนี่ยได้เห็นกันแล้วนะก็เป็นภาพแค่นี้ดูเหตุการณ์ใหม่เลยนะครับ
ว่าคุณลุงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคุณลุงได้รับบาดเจ็บยังไงนะฮะ
ขอดูขอดูคลิปปัจจุบันเลยคุณขอดูอันใหม่เลยที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะฮะคุณลุงคนเก่าคนเดิมเนี่ยเกมแล้ว
ลุงชื่อนายประสบชัยรอดเลิศอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนี่ฮะนี่มาเกมตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณลุงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีน้ำเงินเนี่ย
เป็นพนักงานร้านอาหารค่ะตอนนั้นเนี่ยนะคะ
รถของนางสาวอุไรรัฐเนี่ยเขากำลังจอดรอไฟแดง
อยู่ตรงแยกนี้เลยแยกศิลาทองที่เทศบาลเมืองนครนายก
แล้วคุณดูสภาพสิโอ้ยบังโครนหลังเขาเนี่ยแตกหลุดเลย
แล้วเจ้าของรถอย่างคุณอุไรรัฐเนี่ยก็บาดเจ็บที่ขา
ทีนี้ลุงแกเป็นยังไงล่ะลุงประสบชัยแกก็บาดเจ็บเหมือนกัน
แถมลุงนะเมาพูดจ้าไม่รู้เรื่องอะ ครับ
พอจับใจความได้บ้างบางประโยคเราก็ประติดประต่อ
แหมแต่คราวนี้ลุงแกพูดนะดังอีกแล้วดังอีกแล้ว
บอกว่าโอ๊ยดังอีกแล้วเหรอเนี่ย

ลุงพูดแบบเมานะผมอาจจะพูดไม่เหมือนลุง
งั้นฟังลุงเลยดีกว่า แต่ถ้าฟังลุงนะให้คุณผู้ชมฟังเองว่าลุงเนี่ย
ลีลาแล้วก็การพูดเป็นยังไงนะฮะ

มาไหม กินบ้างไม่กินบ้างไม่เกี่ยว คือต้องการ

เขาทำงาน เอาเอาอีกแล้ว
ไวของลุงนะลุงบอกว่าอยากตายไว
แต่ลุงบอกว่าเกิดมาลุงก็ไม่เคยกลัวตายนะ

ในกระเป๋าของคุณลุงเนี่ยมีขวดเหล้า
หลักฐานอยู่ครบเลยค่ะทีนี้ทำยังไงอะตำรวจก็ต้องเอาตัวคุณลุงที่ยังมึนยังเมายังลิ้น
เดี๋ยวลุงสั่งแล้วก็ต้องโดนแจ้งข้อหานะคะ

ที่ลุงบอกว่าโอ๊ยดังอีกแล้วเหรอเนี่ย
แต่จริงเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองแล้วนะ

ลุงอาจจะเดี๋ยวไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะ
ไม่อยากอ่านข่าวลุงแล้วเอาจริง
ใช่นะครับระวังกันหน่อยนะครับ